ค่ะช่วงโควิดแน่นอนว่ามันเครียดกันใช่ไหมคะ
ก็หลายคนก็ต้องแบบหาอะไรคลายเครียดนะ
อย่างเชียร์ที่คำพรเนี่ยบอกเลยขอเทิร์นโปรมาหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมสร้างความสุขผ่านโซเชียลกันบ้างค่ะ
ชวนชิมค่ะชวนชมกันเลยนะคะแล้วก็ชวนกินทั่วราชอาณาจักรค่ะ
พร้อมต่อยอดการช่วยรีวิวอาหารของพ่อแม่พี่น้อง

อาหารที่แบบว่าร้านไหนที่แบบขายไม่ได้อะไรช่วงนี้นะ
หลายคนบอกว่าส่งให้คุณเชียร์ได้เลย
หลายคนเซอร์ไพรส์บอกว่าไม่คิดเลยว่าเชียร์เนี่ย
เห็นผอมเพลียวแบบนี้กินเก่งขนาดนี้เลยเหรอ
ส่วนเรื่องผลงานการแสดงค่ะ
รวมไปถึงละครกระสือลำซิ่ง
เฮียเนี่ยเป็นผู้จัดนะเปลี่ยนแนวแล้วนะมาเป็นผู้จัดนะคะ

ถ่ายทำเสร็จเดชบุญถ่ายเสร็จก่อนโควิดระบาดพี่แจ๊ค
แล้วปิดท้ายค่ะคุณเชียร์ก็ฝากกำลังใจถึงคนไทยทุกคนด้วยนะคะ
จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ ข้ออ้างในการกินเยอะ ก็เลยแบบโอเค ถ้าเราถ่ายรายการแล้วเรากินเยอะ เราจะได้ไม่รู้สึกว่า เอ้ย เรากินเยอะอีกแล้ว ไม่รู้สึกผิดไง จริงๆ ช่วงโควิดที่แล้วก็ทำค่ะ คือเหมือนแบบมี ให้ให้ส่งอาหารมาเลย แล้วก็เดี๋ยวรีวิว แล้วก็ช่วย
กินช่วยโปรโมทอะไรที่เป็นร้านแบบคนไทยด้วยกันกระสือลำซิ่งนะคะ น่าจะได้มีแผนในการลง on air เร็วๆนี้แล้วค่ะ
ในการแพร่ระบาดเนี่ยคือมามาหลังจากช่วงที่เราปิดกล้องพอดีนะคะ
ก็เลยเหมือนแบบว่าเราได้ เหมือนทำงานเสร็จตรงนี้จบไป
สู้ค่ะทุกคนพูดคำนี้บ่อยยังไงก็ยังอยากจะพูดคำนี้อยู่นะคะ
ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เข้มแข็งแข็งแรงให้ได้มากที่สุดนะคะ อืมกินไปเหอะช่วงนี้กินไปเยอะๆตัวเองจะได้มีความสุขแล้วก็ดูแลสุขภาพกันไปนะคุณผู้ชม